คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องราวของศิลปินแห่งชาติอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ
คือตอนนี้เนี่ยอาจารย์ได้ออกหนังสือมาเล่มหนึ่งที่เป็นการถ่ายทอดความคิดในเรื่องของสังคมการเมืองสิ่งแวดล้อม
รวมไปถึงวิถีชีวิตแล้วก็เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ
ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี ผ่านบทกวี โคลง ฉัน กาบ กลอน ในหนังสือชุด สามสิบ ปีข้างคลองคันนายาว
โดยนอกจากมุ่งหวังให้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์แล้ว ผู้อ่านทุกเพศทุกวัยจะสามารถซึมซับความสวยงามของภาษาไทยในหนังสือชุดนี้ได้อีกด้วยค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เดือนพฤษภา ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อ่านะ เนี่ย ชื่อแด่วีรชน มีตาก็จงดูและมีหูก็จงยิน ความตายบนแผ่นดินที่อธรรมมันครอบครอง
กี่เลือดและกี่ร่าง กี่น้ำตาที่หลั่งนอง กี่ใจที่ไม่หมองกับคำหมิ่นและดูแคลน
ปีเนี่ยมันก็เท่า ครอบคลุมเรื่องราวสำคัญสำคัญ ของบ้านเมืองเรา และของโลก
เมื่ออ่านแล้วมันก็จะได้ได้ภาพรวมประวัติศาสตร์ผ่านบทกวี อะไรให้นักเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียนได้เป็นตัวอย่าง เป็นเป็นรูปแบบ

สำหรับหนังสือชุด สามสิบ ปีข้างคลองคณะยาวนะคะ ประกอบไปด้วย หก เล่ม
เล่าเหตุการณ์ตามลำดับเวลาค่ะ
โดยรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่าย
จะมอบให้กับกองทุนทำบุญวันเกิด

และมูลนิธิปรีดีพนมยงนั่นเองค่ะ

กฎหมายการเมืองต่างแล้วเนี่ย

ดิฉันเป็นแฟนหนังสือของอาจารย์นวรัฐพงภัยบูล
เคยตามล่าหาลายเซ็นในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
กว่าจะได้ลายเซ็นนั้นมาตอนนี้หนังสือเล่มนั้นดิฉันเข้ากรอบเรียบร้อยแล้ว
คือชื่นชอบในสำนวนภาษาของท่านมากนะครับ
อ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับไปอยู่ในยุคนั้นด้วย
แล้วมันมีคำที่แบบเป็นคำคล้องจองที่อ่านไปแล้วมันรู้สึกมันสนอ
แล้วก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวตลอดเวลาสามสิบปี
ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญ บางครั้งอ่านไปดิฉันฮึกเหิมไปด้วยนะ